คลิปที่เป็นอุทาหรณ์ว่าความคึกคะนองความอยากจะซ่าเพียงแค่ชั่ว วูบเนี่ยครับ
อาจจะทำให้คุณถึงแก่ชีวิตได้นะคะ
เป็นคลิปที่นักซิ่งตีนผีคนหนึ่งพยายามที่จะเร่งเครื่องเบิ้ลเครื่องสุดๆ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือเพื่ออัดคลิปไว้
ปรากฏอัดไปได้แป๊บเดียวเกิดการชนขึ้น
เห็นในคลิปเลยนะคะในที่สุดชายคนนี้เสียชีวิตนะคะ

ใช่เกิดต่างประเทศแต่ว่าคือไม่ได้เห็นว่าเป็นภาพที่สยดสยองหรืออะไรแต่อย่างใด
แต่ก็รู้แหละว่าคืออุบัติเหตุร้ายแรงนะฮะ
เขาหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะขึ้นมาเพื่อที่จะถ่าย
บริเวณมาตรวัดที่ความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ว่าไม่กี่วิเท่านั้นก็พุ่งชนกับรถคันหน้าที่เปลี่ยนเลนส์เข้ามาอย่างเต็มแรง
โอ้โหคือมันเป็นช่วงจังหวะวินาทีจริงนะคุณ

คือขับเร็วอยู่แล้วและยังเอาโทรศัพท์มือถือลงมาถ่าย
และสายตาคุณคิดดูว่าสายตาในการถ่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ย
มันก็ถ่ายสายตาก็มองมาที่เข็มไมค์
๒๐๐กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว
นาทีที่รถอาจจะสะดุดนิดหนึ่งเนี่ย เป็นอุบัติเหตุได้เลยนะครับ อืม ใช่ค่ะ โดยแผงหน้าปัดเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่านอกจากจะเหยียบมาด้วย
ความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเนี่ย สังเกตดีๆ ไอ้สัญญาณเตือน คาดเข็มขัดนิรภัยก็ ขึ้นเตือนสี แดงด้วย ครับอะฮะ อ๋อไม่ได้คาด อืม
แปลว่าไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ
ซึ่งรายงานข่าวก็ระบุว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ซาอุดิอาระเบีย
แล้วก็ผู้ขับขี่ที่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
บันทึกเหตุการณ์ที่ตัวเองเหยียบเนี่ยก็เสียชีวิตทันทีเลยนะคะ
เหยียบเร็วแล้วก็ไปโดนคันหน้า

ช่วงนี้ช่วงของการเดินทางในเทศกาลปีใหม่ด้วย
ว่าบ้านเราหรือต่างประเทศก็เป็นการเดินทางด้วยกันทั้งนั้น
ดังนั้นขับขี่ด้วยความปลอดภัยเตือนใจกันนะครับ